ช่วงนี้สถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่เนี่ย

ก็ให้ติดตามข่าวสารผ่านทางวิทยุทรานซิสเตอร์
บอกว่าถ้าระบบการสื่อสารมันล่มจริงเนี่ย
มันก็คงจะต้องเป็นวิทยุทรานซิสเตอร์หรือเปล่า ใช่ คือข้อดีของมันคือมันใส่ถ่านได้ ใช่ไหมวิทยุรุ่นเก่าเป็นคลื่น เอ เอ็ม ก็จริงแต่ว่า มันฟังไกลอะแม้จะไม่ค่อยชัดอะ แต่มันกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในโลกโซเชียลเยอะมาก
แล้วก็มีคนออกมาวิจารณ์เยอะจริงๆค่ะ ว่ายุคนี้สมัยนี้คนยังใช้หรือเปล่ายังมีหรือ เปล่าแล้วราคานี่ไม่ใช่ถูกๆนะฮะ ค่ะ
คือผมก็เคยเห็นตามท้องตลาดบางทีก็เอออยากจะแหมเอามาใช้อยู่
เหมือนกันห้าร้อยกว่าบาทเหมือนกันนะ หลายแต่หลายคนก็บอกว่าคนเท่า
คนแก่หรือคนต่างจังหวัดเขาก็ยังใช้กันนะ

หมุนใช่ไหมหมุนแล้วก็หาคลื่นเดี๋ยวนี้ได้ทั้งใส่ถ่านเหมือนเดิม
แล้วก็ชาร์จแบตเสียบปลั๊กนี่ก็มี
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับทีมข่าวของเรานะฮะลงพื้นที่ไปนี่ที่ชัยนาธนะครับ
ร้านขายวิทยุนะฮะมีทานซิสเตอร์ด้วยนะครับในตัวเมืองชายนาฏนะครับ
หลังนายกประกาศบอกเตรียมพร้อมไว้หน่อยนะ
เกิดไฟมันดับไฟฟ้าใช้ไม่ได้เนี่ยติดตามข่าวสารน้ำท่วมเนี่ย
ฟ้าฝนเนี่ยทางทานซิสเตอร์ก็ได้
แต่เจ้าของร้านบอกโอ้โหคือเดี๋ยวนี้เนี่ยทรานซิสเตอร์แบบนี้นะขายได้เดือนนึง
เครื่องสองเครื่องก็เก่งแล้ว
เพราะคนไม่นิยมใช้แล้วส่วนมากจะเป็นผู้สูงอายุ
เอาไว้ฟังคลายเหงา นะราคาเครื่องหนึ่งถ้าใส่ถ่านอย่างเดียวห้าร้อยเก้าสิบบาท
ถ้าถ่านก็ได้เสียบปลั๊กก็ได้หกร้อยเก้าสิบ นี่ เอา ค่ะ
บ้านไหนมีบ้างบอกเราหน่อยนี่นะฮะธานินต้องธานินเลยนะ
คุณเข็มมาสอนทันไหม ใช่ไหม ทันค่ะพี่อุ๋ย
บางทีผมไปเห็นผม ก็ตั้งแต่สมัยภาพยนตร์มนรักทรานซิสเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
เราได้คุยกับชาวบ้านที่มาที่ตลาดนะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าความจริง วิทยุทรานซิสเตอร์นี่ก็ไม่ได้ฟังมาเป็นสิบปีแล้วนะ
และอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ฟังวิทยุตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วอะ
นี่คุณพี่บอกฟังผ่านมือถืออะไรพวกนี้
แต่ในมุมนายกก็คงหมายถึงแบบถ้าไฟมันใช้ไม่ได้
มันชาร์จแบตไม่ได้ใช่ไหม ค่ะ
มันก็ต้องหาทางที่จะฟังข่าวสารก็เนี่ยทรานซิสเตอร์ใส่ถ่านนี่นะ
ทุกผู้ชมครับที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
ก็เหมือนกับที่ชายนาฏเลยนะฮะยอดขายวิทยุทานซิสเตอร์
ทางร้านที่อายุทยาบอกก็ขายได้เรื่อยนะ
แต่เป็นลูกค้าเฉพาะกลุ่มคือกลุ่มผู้สูงอายุนะฮะ
ได้คุยกับชาวบ้านที่บ้านถูกน้ำท่วมนะครับ
บอกว่าวิทยุทานทิสเตอร์มีเหมือนกัน
แต่ก็ใช้ตั้งแต่แบบสาวจนเลิกใช้ไปหลายสิบปีแล้ว
ทุกวันนี้หลักๆฟังข่าวสารก็ดูจากโทรทัศน์ ค่ะ เคยใช้ตั้งนานแล้วตั้งแต่เป็นสาว เป็นสาวๆนะณปัจจุบันนี้ยังใช้อยู่ไหมป้า ฟัง ไม่ได้ใช้แล้ว
ข่าวสารจากไหน จากทีวี ใช่ใช่ ส่วนใหญ่จะดูจากทีวีเนาะ อ่าวิทยุทรานซิสเตอร์อะไรนี้ไม่ได้ไม่ได้ฟัง อ่า ไม่ก็มีแล้วอะเดี๋ยวนี้นะ อ้าว
ส่วนในกรุงเทพนะฮะคนกรุงเทพนี่ก็ คือไม่ต้องพูดถึงเลย

เพราะว่าโอกาสยากมากในการที่จะเกิดเหตุไฟดับใช่ไหมนี่นะฮะ

เรื่องไฟดับฟังข่าวสารไม่ได้เนี่ยตรงนี้
เดี๋ยวหาช่องทางฟังกันจนได้นั่นแหละ
มีคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์นะครับหัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทยวันนี้โพสต์เลยนะฮะ
นายกบอกถ้าไฟดับให้ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมทางวิทยุ
ทรานซิสเตอร์ใครยังไม่มีรีบซื้อนะคะเดี๋ยวของขาดตลาด
ขณะเดียวกันนะครับ อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรประธานยุทธศาสตร์ขับ
เคลื่อนนโยบายพรรคเสรีรวมไทย วันนี้ก็โพสต์ภาพ
คู่กับวิทยุทรานซิสเตอร์
เมื่อสักครู่จะมีข้อความใช่ไหม ที่อาจารย์สมชัยโพสต์เอาไว้เมื่อกี้นี้ ค่ะ
อาจารย์สมชัยมีอยู่ที่บ้านด้วยเหรอคะ วิทยุ ทรานซิสเตอร์นี่ อันนี้ที่บ้านแกเลย
ขอดูข้อความเมื่อกี้หน่อยได้ไหมข้อความสั้นที่โพสต์เอาไว้
ฟังทรานซิสเตอร์ก็พอใจในเพลงนี้เคยได้ยินใช่ไหม นี่แหละ ค่ะ
พี่อุ๋ยพี่อุ๋ยลูกคอใช้ได้อยู่นะคะ แต่ตอนนั้นผมเด็กมากนะ
บังเอิญมันติดหูมาคุณเขียนมาสอนตอนนั้นเด็กมาก
มาก อันนี้ฮะหลังจากนั้นนะฮะอาจารย์สมชัยก็โพสต์เพิ่มเติมนะครับ
บอกว่าปรากฏการณ์ไอ้หนุ่มทรานซิสเตอร์เนี่ยจริงแล้วการใช้คลื่นวิทยุ
ที่ประชาชนสนใจฟังในท้องถิ่นรับมือกับภัยพิบัติ
เป็นเรื่องพื้นไม่แปลกอะไรเพราะคู่มือการป้องกันภัยพิบัติที่เป็นสากล
ก็ระบุถึงอุปกรณ์วิทยุทรานซิสเตอร์แบบถ่านหรือใช้มือหมุนว่าเป็นสิ่งจำเป็น
กรณีที่ไฟดับต่อเนื่องหลายวันแต่นั่นคือกรณีที่ประเทศที่มีภัยพิบัติขนาดใหญ่
เกิดขึ้นเป็นประจำอย่างเช่นสหรัฐที่มีเฮอริเคนหรือญี่ปุ่นที่มีกรณีแผ่นดินไหว
แต่การกลับมาทำงานของพลเอกประยุทธ์กับความเอาจริงเอาจังของการแก้ไขสาธารณภัย
ไม่ใช่เพราะถ้อยคำกล่าวผิดแต่เป็นเพราะบุคคลที่กล่าวเอาไว้
นี่นะฮะ อาจารย์สมชัยก็เลยโพสต์ข้อความแสดงความคิดเห็นเอาไว้
ค่ะ ความหมายก็คือสิ่งที่นายกรัฐมนตรีพูดมันไม่ผิดหรอก
แต่อาจารย์สมชัยมองที่ตัวคนพูด
ความน่าเชื่อถือของตัวคนพูดที่สื่อสารออกไปในฐานะของความเป็นผู้นำประเทศด้วย